ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดตากนะคะ อันนี้ก็ต้อง บอกว่า ฮะ
ตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้ก็สร้างความโล่งใจให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอันตรายขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตากผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่งค่ะ
แล้วก็มีการขู่ฆ่ามีการขู่ว่าจะเผาด้วยนะคะอยู่ที่หน้าโรงพัก
ตำรวจควบคุมตัวแล้วมาตรวจสอบประวัติก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะ ไม้งามก็ทำให้ควบคุมตัวคนคุ้มคลั่งได้อีกหนึ่งค ฮะ
ช่วยตำรวจได้เยอะนะ แต่เราไม่อยากเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆ
เพราะว่ามันเห็นซ้ำมันแสดงให้เห็นว่ามันมีเยอะมากจริงนะคะ
ผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่งอยู่ลานจอดรถหน้าสภ.เมืองตากคุณณัฐพงศ์
แล้วตำรวจเนี่ยก็เอาอุปกรณ์ไปค่อยประชิดตัว
คือพอเขาเห็นตำรวจปุ๊บเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้ก็ถืออาวุธมีดวิ่งเข้าใส่ตำรวจทันทีนะคะ
ตำรวจก็เลยเอาไม้งามคล้องพันธนาการเอาไว้แต่ว่าขัดขืน
สุดท้ายเนี่ยต้องเอาปืนไฟฟ้ายิงเพื่อที่จะให้เขาหยุดความคลั่ง
แล้วถึงจะควบคุมตัวได้ค่ะ เนี่ยค่ะสุดท้ายต้องใช้ปืนไฟฟ้าให้เขาสงบลงนะคะ
นายแชมป์ค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปีขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าสภ.เมืองตาก
แล้วก็คุ้มคลั่งอารวาสอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะตะโกนเสียงดังเลย
แล้วขี่รถวนไปขู่ฆ่าชาวบ้านที่มายืนซื้อของหน้าร้านของชำหน้าโรงพักด้วย
หลังจากนั้นวนกลับมาอีกประกาศบอกว่าถ้าใครมายุ่งกับเขาจะกลับไปเอาปืนมายิง
หรือไม่ก็ขู่ด้วยนะคะบอกว่าไฟจะไหม้บ้านเดี๋ยวไฟไหม้บ้านโดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะ
โอ้โหใครเจอแบบนี้ก็ตื่นตกใจนะคะเพราะว่าเหตุสะเทือนขวัญก็เพิ่งเกิดขึ้น
ในแชมป์เนี่ยยอมรับว่าเขาเสพยาบ้ามานานแล้วก่อนหน้านี้ก็เพิ่งถูกจับข้อหายาเสพติด
ที่สพแม่สอดติดคุกมาสองเดือนพ้นโทษก็เลยกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองตาก
ก่อนก่อเหตุไม่ได้เสพยาบ้าแต่ว่าดื่มเบียร์มานะคะแล้วก็ขี่รถมาอารวาส
ระบายอารมณ์หน้าโรงพักแล้วเขาบอกว่าตอนที่เขาอยู่ที่หน้าโรงพักเนี่ย
หูแว่วได้ยินชาวบ้านที่ยืนอยู่ที่ร้านค้าตะโกนต่อว่าเขา
เขาเลยขี่รถไปอารวาสต่อหลังจากถูกควบคุมตัวเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีข่มขู่ต่อรองกับตำรวจด้วยว่าถ้าจะให้ไปโรงพยาบาลต้องถอดกุญแจมือ
เพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้น
ที่จังหวัดตากนะคะดาบตำรวจนัชนัยสุขินีผบหมู่งานป้องกันและปราบ
ปรามสพเมืองตากซึ่งเป็นหนึ่งในตำรวจที่เข้าระงับเหตุเนี่ยบอกว่า
ตนเองเนี่ยเคยไปเป็นครูแดหรือว่าครูโครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน
อยู่ในสถานศึกษาที่ในแชมป์เคยเรียนอยู่ เนี่ยค่ะตอนที่เขาเข้าไปควบคุมเนี่ยอ๋อ
เขาก็ได้คุยเท้าความหลังคุยกัน เออคือคุยเรื่องความทรงจำ เคยเห็นกันมาก่อน
ก็เลยทำให้ในแชมป์เนี่ยอ่อนลงแล้วก็ให้ความร่วมมือให้กู้ภัยรับตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะเคยไปเจอกัน
เคยไปเจอกันในการศึกษาเพื่อที่จะต่อต้านยาเสพติด
แต่ว่าวันนี้ก็มาเป็นคนที่เสพยาแล้วคุ้มคลั่งจนตำรวจต้องมาควบคุมตัวค่ะ